สบายใจได้ เนี่ยหัวหน้า ยืนยันด้วยคนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เดี๋ยวไปดูวันโหวตนายกแล้วกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ

เช้าเย็นกลางคืนเลิกประชุมแล้วก็คุยกัน แล้ววิเคราะห์ไหมคะคะแนนที่สามที่มันมาเนี่ยมันมาจาก

อุตส่าห์เสียงแห้งหมดแล้วเนี่ย
ผมมีพรรคผมพรรคเล็กๆเราตรวจสอบกันตลอด

ล้านเปอร์เซ็นต์นะ